หลังจากใจหายใจคว่ำและไม่สบายใจอยู่
ชาวพระนครศรีอยุธยา สบายใจได้ยังไง ค่ะ
คุณผู้ชมครับไอ้เข้ฮะ
ไอ้เข้ตัวยาวสองเมตรได้คุณวราพร

ว่ามีคนเจอมันอืม ฉันอยู่นี่นะสบตาฉันหน่อย
แล้วไงฮะ เออ ก็ตอนแรกจับไม่ได้
จนวันนี้ที่บอกว่าสบายใจได้แล้วเพราะว่า
โอ้โหเขาล่ากันจนดึกจนตีสองน่ะ
กว่าจะจับได้ เจ้าหน้าที่กรมประมงเขาเก่งจริง

เจ้าหน้าที่กรมประมงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ไปจับไอ้เข้ตัวนี้ครับมันลอยคออยู่ในคลองขวด
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลวัดตูมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
นายสมพงศ์พึ่งชูเจ้าหน้าที่กรมประมงเปิดเผยบอกว่า
เอาเรือออกหาตั้งแต่ตอนทุ่มหนึ่งนะนี่พี่กับทีมงานเขา
ไปตรงผักตบเมื่อกี้ไอ้จุดที่เจอมันลอยคอสบตาอยู่ครั้งสุดท้ายเนี่ย
จนไปเห็นตามันครับ ตามันแดงสะท้อนสายไฟออกมาเลยนะ
สะท้อนแสงไฟออกมาเลย จากนั้นตีวงล้อมจะเข้าจับ
มันก็ว่ายน้ำมุดหนีมันก็ว่ายน้ำมุดหนีเป็นแบบนี้อยู่สี่รอบครับ
นะครับจนตีสองสิบนาทีเจ้าหน้าที่จับได้ครับ
เอามาวัดความยาวหน่อยซิเอามาวัดความยาวหน่อยนี่ฮะ
นอนถูกขึงแล้ว เอาขามัดไพ่หลังนะครับ
มัดปากเรียบร้อยวัดความยาวได้สองเมตรสิบเซนติเมตร
หนักประมาณเก้าสิบกิโลกรัมนะครับ แต่ตอนจับนะเขาก็บอกว่าเออมันก็นิ่งนะ
ก็ดูห่อไว้ซะ เพื่อความ ปลอดภัยอืมห่อเรียบร้อย นะครับ
มันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรหรือว่าไม่มีท่าทีว่ามันจะดุร้ายอะไร
เมื่อเช้าฟ้าสว่างแล้วก็ส่งมอบให้ประมงจังหวัด
ต่อไปครับ แต่อย่างไรก็ตาม
ชาวบ้านที่พระนครศรีอยุธยาก็ระวังระวังหน่อย
ออกไปหาปลาหรือว่าอะไรก็ระวังระวังหน่อย
เพราะว่า มันมีตัวเดียวเหรอ?
ยังอยู่แล้วยังจับไม่ได้เนี่ยก็คือยังต้องระมัดระวังมาก
ยิ่งขึ้นกันต่อไปนะคะแล้วก็จับได้ตอนนี้มันยังดี ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเกิดฝนตกลงมาน้ำมันจะล้นขึ้นมา
คราวนี้จะจับยากขึ้นนะคะ